ส่วนเหตุรุนแรงก่อนสิ้นสุดเดือนรมดรล่าสุด
ก็คือเหตุระเบิดฆ่าตัวตายใกล้กับสถานกงศูนย์สหรัฐอเมริกา
ในนครเจ็ดด้าของซาวดีอาราเบียวันนี้นะครับ
ซึ่งส่งผลให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบาดเจ็บไปสองคน
เบื้องต้นยังไม่มีกลุ่มใดออกมาอ้างความรับผิดชอบนะครับ
โดยผู้ก่อเหตุได้จอดรถยนต์เอาไว้ด้านนอกโรงพยาบาล
ตรงข้ามกับสถานกงศุลสหรัฐอเมริกาในนครเจ็ดด้า
เมื่อเวลาสองนาฬิกาสิบห้า นาทีตามวันนี้นะครับตามเวลาท้องถิ่น
แล้วก็ได้จุดชนวนระเบิดฆ่าตัวตายจากเข็มขัดบรรจุระเบิด
สวมใส่เอาไว้เมื่อเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

ส่งผลให้มือระเบิดคนดังกล่าวเสียชีวิต
ส่วนเจ้าหน้าที่ทั้งสองคนบาดเจ็บเล็กน้อย
และก็สร้างความเสียหายให้กับลานจอดรถบางส่วน
ด้านทางสารกงศูนย์สหรัฐยืนยันนะครับว่า
ไม่มีเจ้าหน้าที่ของสถานกงศูนย์บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
โดยหน่วยงานด้านความมั่นคงของซาวดีอาราเบีย

ซึ่งจนถึงขณะนี้ยังไม่มีกลุ่มใดออกมาอ้างความรับผิดชอบ
วันนี้ก็ตรงกับวันชาติของสหรัฐอเมริกา
และอีกไม่กี่วันก็จะเป็นวันสิ้นสุดเทศกาลรอมดอน

สถานกงศูนย์สหรัฐในนครเจ็ดด้าเคยถูกโจมตี

ซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต เก้า คนครับ